สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงคดีนี้ว่าเป็นคดีชาวบ้านก็ได้นะคะ
ถ้าคนที่อยู่ในคดีนี้ชื่อไม่ได้ดังไม่ได้เป็นนักการเมืองนะคะ
แต่ว่าสีสันของคดีมากกว่านั้นก็คือว่าใช้ปืนรัวเข้าไปห้านัดแน่นอนค่ะ
ถึงแม้ว่า คนที่เป็นคู่กรณีเนี่ยเป็นหมาก็ตามนะคะ
แต่ว่าอย่าลืมว่าพรบเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยออกมา
แล้วคนที่ผลักดันพรบนี้คนรักสัตว์คนรักหมาเนี่ยเขาไม่พอใจนะคะ
แล้วรูปแบบของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ บางคนก็บอกว่า อะเราพอเข้าใจได้
แต่ใช้ปืนยิงแล้วรัวไปแบบนี้เนี่ยเกินกว่าเหตุไปหน่อย
ไม่มีคำอธิบายใดทั้งนั้นที่ฟังขึ้นแต่ลองฟังอีกรอบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าในการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะคือเป็นผู้รู้กฎหมายนะคะอดีตสสนะคะ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหมดนะคะแล้วก็ขอความเข้าใจขอความเห็นใจ
แต่ก็บอกว่ายอมรับผิดทุกอย่างแต่มันเกินกว่าเหตุไปไหม
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะอดีตสสราชบุรีนะคะ
อดีตรัฐมนตรีด้วยนะคะคุณทวีไกรคุปแล้วก็บุตรสาวเองก็เป็นสสด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะคุณปารีนาไกรคุบสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ไม่ว่าเหตุการณ์จะจะได้รับการอธิบายอย่างไรก็แล้ว
แต่ดิฉันต้องเริ่มตั้งแต่ต้นมาอีกครั้งนะคะ
จริงมันเหมือนมันไม่น่าจะเป็นข่าวใหญ่ขนาดนี้ด้วยซ้ำไป
แต่ว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่มันมีพรบนี้อย่างจริงจังแล้วนะคะท่าน
แล้วก็คนรักสัตว์เยอะแล้วที่เขาผลักดันก็เพราะแบบนี้แหละ

คุณทวีคะเอาตั้งแต่ต้นก่อนนะคะ
ปืนเนี่ย พกอยู่กับตัว หรือปืนเนี่ยอยู่ในรถคะ
ปืนอยู่ในรถครับคือเช้าวันนั้นน่ะผมจะเอาเงินไปเข้าธนาคารกรุงไทยสาขาสวนผึ้งที่ตลาดป่าหวายเนี่ยค่ะ
ผมก็ปืน มาติดมาในรถด้วยเพื่อป้องกันทรัพย์สินของผมอยู่ในรถครับ ค่ะค่ะ

แล้วก็จะเอาเงินไปเข้าธนาคาร ครับ
ซึ่งตอนนั้นไปถึงตรงจุดเกิดเหตุกี่โมงคะ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับก่อนธนาคารเปิดทำการ

หมามากัดที่น่องของผม

นะฮะก็เจอหมาสามตัวเนี่ยฮะ นะฮะ

ผมก็เอามือเนี่ย โบกข้างหน้าว่าไปไปไล่ไปนะฮะ

เหมือนเหมือนกับว่าผมจะทำร้ายมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ ค่ะ
มันเลยสู้ กันโชกแรงแล้วก็โดดขึ้นมาจะงับมือผมนะฮะ

รอบรอบแรกที่ที่ห้ามหมาเนี่ยคือโดนกัด
โดนกัดที่น่องก่อนแล้วผมก็ไป บอกไปไปคือไล่มันไปซะ
เพราะมันก็อันตรายถ้าอยู่นี่ใครมาก็โดนกัดแน่ๆ นะฮะ ค่ะ
แต่ไม่ไปมันกลับ กระโชกกระโดดขึ้นมาฮะ
เหมือนว่าเราจะมือไปตีมันหรือไงนะฮะ
แต่เมื่อเห็นมือเปล่านะครับมันก็มันก็คงจะรู้แหละว่าไม่ใช่ไม้
มันก็ยังไม่กลัวอะไรกลับขึ้นมากระโดดจะงับมือผมนะ
ผมก็ต้องนั่นมามันก็ไล่ไล่มาอีกฮะ
ผมก็เลยเอาเท้าเนี่ยไปข้างหน้าอีกเพื่อป้องกันตัวนะฮะ
มันก็ไล่กัดน่องกัดขา ผมผมอีกครับ นะผมก็เลยหนีหนีหนีมาเรื่อยๆ ค่ะ ค่ะ
มันก็ใกล้ผมมาอยู่ตลอดเวลามานึกถึงปืนที่มีอยู่
ถ้ามีไม้แถวนั้นผมไม่ใช่ปืนหรอกครับ
ผมคงใช้ไม้มาป้องกันตีมันหรือมาป้องกันนิดหน่อยนะฮะ
แต่ไม่มีไม้เลยนะมันร่วงหมดครับ
ขออนุญาตที่แทรกค่ะคุณทวีลงจากรถไปเนี่ย

ใช่ไหมคะที่เห็นหมาสองสามตัวเนี่ยเดินจากรถไกลหรือยังคะ
ผมไม่เห็นหมาหรอกผมไม่สังเกตมันคงอยู่ใกล้ๆนั่นเองแหละฮะ
คุณทวีเดินหลุดจากตัวรถเราไปไกลยังคะ

เหยียบหางไหม เหยียบหางเหยียบอะไรเขา อะไรนะ
ไม่ได้เหยียบเลยฮะไม่ได้โดนอะไรเลยครับ
แต่พอดีคงจะเป็นจังหวะที่ผมจอดอยู่ใกล้มันนะฮะ
แล้วเดินไปครับนะฮะมันก็มันงับผม
ผม จะรู้แล้วก็ตามที่เหตุการณ์เล่าให้ฟังนะ ค่ะ
คุณคุณทวีใช้ธนาคารสาขานี้หรือว่าจอดรถแถวนั้นเนี่ยบ่อยไหมคะ

แต่แน่นอนคือหมาเขาไม่ได้จำว่าใครเป็นใคร
ไปที่นี่สองสามครั้งด้วย

คือเดี๋ยวนะคะคือที ละขั้น ค่ะ ธนาคารไปประจำอยู่แล้ว
ขั้นแรกเนี่ยบอกว่าคือก็โดนงับก่อนใช่ไหมคะ

คงใกล้ๆตัวมันตอนที่ลงนะมันคงนอนอยู่ติดตรงฟุตบาทติดถนน
ค่ะงับตรงไหนก่อนคะที่แรก น่องขวา

มันเจ็บมาเจ็บมา อ้าวหมากัด ค่ะ
เข้าไปตีนเพื่อจะให้ไม่ไม่มันพยายามไปถึงตัวเราแหละนะฮะ ก็กัดตีนกัดขาเราอีกนะฮะ ถ้ากัดเท้าเราอีกนะฮะ อาอา อืม
ทั้งผมก็ หนีหนีมาที่รถนึกถึงปืนก็รีบเปิดประตูปั๊บเอาปืนมา
มันก็ยังไล่ติดตัวเราอยู่นะครับ ไล่คือจะกัดเราให้ได้แหละ ค่ะ
เข้าใจค่ะ ตอนตอนที่บอกว่าโดนกัดเนี่ยนะคะ เวลากัดเนี่ยมันมีตัวเดียวที่กัด ดุร้ายมาก
แล้วตัวอื่นช่วยเห่าหรือว่ารุมกันกัด
กัดตัวเดียว ตอนหลังรุมกันเลยครับรุมจะกัดเราเลยช่วยกัน เลยครับ ค่ะ
ตอนที่ถอยถอยมาแล้วก็มาในรถเนี่ยนะคะ
ฉันอยากจะทราบรายละเอียดปืนเนี่ยต้องหานานไหม
อยู่ที่คอนโซลประตู ใกล้ แล้ว จังหวะที่หยิบปืนขึ้นมาเนี่ย คือ ตั้งใจ
โทษนะคะ คือยิงให้ตายหรือยิงให้กลัว ครับ
หรือตั้งใจอะไรคะตอนหยิบปืนขึ้นมายิงเนี่ยค่ะ

เป็นได้ว่าเราคงต้องเอาปืนเนี่ยมาป้องกันตัวเราแหละ
ไม่ได้คิดอะไรว่าจะยิงถึงตายหรือไม่ตาย ค่ะค่

เป็นที่ว่าเราต้องมีปืนอยู่นี่ต้องเอาปืนมาแล้วแหละ

คุณทวีมีคนตั้งข้อสังเกตนะคะ
คือเนื่องจากข่าวก็พาดหัวชัดเจนด้วยบอกว่า
รัวไปห้านัดคือว่าบางข่าวก็บอกหกนัด

ตอนที่ยิงไปนะฮะผมจำไม่ได้หรอก
เราก็ยิงไปนะฮะ
ยิงไปถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่รู้แหละก็ยิงไปนะ

กระสุนที่อยู่ในแม็กนะสิบห้านัด นะฮะ สิบ ค่ะ
นัดเป็นจุดเก้ามมนะฮะ

ถูกบ้างผิดบ้างก็ไม่รู้แหละนะฮะ

ตอนที่คุณทวียิงเนี่ยนะคะคุณทวีเล็งไปที่หมา

เพื่อจะให้สกัดไม่ให้มันมันมาหาเราอะนะฮะ นะฮะ

เห็นไหมตูมโต ถ้าที่ฉันถามแบบนี้คุณทวีก็ตั้งใจยิงให้มันตายสิ

เวลาข่าวพูดถึงบอกว่ารัวไปห้านัด
คุณทวีคือตั้งใจยิงอาจจะบวกแค้น
อาจจะบวกโกรธอารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ก็กลัวฮะตกใจแล้วกลัว

ความแค้นความโกรธคงไม่มีในความนั้นหรอก
มีแต่ความกลัวนะเอาตัวรอดให้ได้
ป้องกันไม่ให้เราไม่ให้มากัดเราให้ได้

ตอนนั้นที่หยุดยิงคืออย่างที่บอกนะคะ

คือที่หยุดเนี่ยหยุดเพราะว่าเห็นมันนิ่งไปแล้ว

หยุดคือมันนิ่งไปแล้ว

ตอนนั้นอาการเราเป็นยังไงพอเรายิงไปละห้านัดค่ะ ผมก็เอาปืนมาเก็บไว้ที่รถเหมือนเดิม ครับ ค่ะ แล้วตอนนั้นแวบแวบขึ้นมาไหมคะว่าเฮ้ยมันมีพรบสัตว์หรือเฮ้ยเรายิงปืนการเมืองหรือยังไงคะ อ๋อไม่ ไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดถึงว่า
ใจแล้วกลัวมากๆกลัวมากๆจริงๆครับที่น่ากลัวถ้าคน

จะน่ากลัวเป็นภาพที่น่ากลัวมากๆ
ที่คนคนหนึ่งมือเปล่านะฮะคอยนั่นหมาหมาก็
สามตัวเนี่ยโดดขึ้น มาจะกัดเรา ค่ะ
ผมเสียดายมากไม่มีที่เห็นตรงนั้นได้ฮะ
ที่บ้านที่บ้านคุณทวีเลี้ยงหมาไหมคะ?

อืม ทีนี้มาที่คุณ ข้างนอกก็หมาย
คุณปารีนาก็เคยให้สัมภาษณ์ในข่าวเหมือนกันนะคะ
บอกว่าโอ๊ยจริงแล้วโดยพื้นฐานที่บ้านเนี่ยก็รักสัตว์รักหมา
คือเลี้ยงแบบคือบางคนรักหมามากเอาขึ้นไปนอนบนเตียงด้วยเนี่ยนะคะ
คุณปรินาตอนตอนที่เกิดข่าวคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อโทรบอกก่อนหรือรู้ข่าวจากสื่อก่อนคะ
ก็คุณพ่อไม่ได้โทรบอก
พอดีมีคนเขา เฟสเข้ามา
แล้ว ก็มีคนเขาโทรศัพท์มาถาม อืม

แล้วตอนนั้นได้คุยกับคุณพ่อก่อนหรือยังคะ

พอมีคนแจ้งมาอย่างนี้เราก็เลยโทรศัพท์ไปถามคุณพ่อ

คุณพ่อก็เล่าว่าคุณพ่อโดนหมากัด
แล้วคุณพ่อก็ยิงหมาตายหนึ่งตัว
แล้วตอนนั้นคุยกันว่ายังไงคะคนในบ้าน
เพราะว่าด้วยความเป็นสอสอด้วยนะคะ

ตอนนั้นก็แบบรู้สึกตกใจอะค่ะ
ตกใจที่คุณพ่อบาดเจ็บ
เพราะว่าเคยโดนหมากัดเหมือนกัน

แต่ว่าก็ตกใจด้วยที่หมาตายค่ะ
เพราะว่าคุณพ่อก็ใช้ปืนยิงหมาอะไรอย่างนี้
คุณปรินารู้ไหมว่าเขาจะไปไกลขนาดนี้
รู้ไหมคะว่าข่าวต้องดังแน่ค่ะ
ก็ไม่ได้
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องข่าวอะไรเท่าไหร่ค่ะ
แต่รู้แค่ว่าคือมีคนโทรศัพท์มา
ซึ่งเป็นพวกของคุณพ่อลูกน้องคุณพ่ออะไรต่าง

คุณพ่อบอกคุณพ่อโดนหมากัดคุณพ่อยิงหมาตายอย่างนี้

อาสาจะไปรับผิดแทนคุณพ่อเยอะมาก
เพื่อที่จะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร

แต่ว่าคุณพ่อก็บอกว่า
ไม่ต้องเพราะว่าคุณพ่อทำจริงอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณพ่อก็แสดงเจตนารมณ์ชัดเจน
ไม่ไม่มีการแบบอะไรเลย
ก็คือ มันคือคุณทวีก็กล่าวว่าโดนแน่
เพราะว่ามันมีพรบสัตว์อยู่แล้วนะคะ
มีคนเขาแบบเป็นห่วงมาก
เขาก็แบบบางทีจะมารับแทนคุณพ่อเลย
แต่ทางดิฉันก็แจ้งคุณพ่อ
คุณพ่อบอกไม่ต้องเพราะว่าคุณพ่อต้องการ
คุณพ่อทำจริงแล้วคุณพ่อเขาก็รับ
แล้วคุณพ่อก็ยอมรับว่าทำแล้วก็ขอโทษแล้วอะค่ะ
แต่ว่าทางทุกคนเนี่ยคนกลุ่มคนรักสัตว์เนี่ยเขาก็ยังโกรธมาก

ต่อให้คุณทวีไปให้การ
คือมีคนไปเห็นหมาตายอยู่ใช่ไหมฮะ

แล้วก็เขียนข้อความว่าผมเป็นคนยิงหมาตายแค่นั้น

แต่ไม่ทราบสาเหตุทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนี้ครับค่ะ

ก็หายไปเราก็ไปแจ้งตำรวจซะแค่นั้นเอง มันเริ่มต้น

ไม่นึกว่าจะเป็นกระแสสังคมอะไรขึ้นมาอย่างนี้

คือมันเริ่มต้นจากตอนแรกที่ที่คนเฟสเข้ามาเนี่ย
มันเริ่มต้นจากว่าคือมีคนอยู่ที่นั่น
เขาโพสต์ว่าเขาได้ยินเสียงปืน
พอเขาวิ่งออกไปเขาเจอคุณพ่อเนี่ย
ถือปืนแล้วก็มีหมาตาย อย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็โพสต์ด่าแบบเยอะเลยอย่างนี้
แต่ทีนี้คือตอนหลังก็ไปเรื่อยๆแชร์กันไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเขาก็ได้ยินเสียงปืนเขาไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้อย่างอื่น
มีคำถามอีกสองสามคำถามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะฟังจากคนคนรักสัตว์
เขาก็ลำบากใจนะคะต่อให้เล่าเหตุการณ์แบบนี้
เพราะเขาก็รักสัตว์แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเกินกว่าเหตุ
คุณทวีคะที่ฉันถามแบบนี้พอยิงเห็นแล้วไอ้สองตัวมันหนีไป
ตัวที่เรายิงเนี่ยตาย นะคะเก็บปืนเสร็จทำไงต่อคะ ครับ

ผมก็ไปแจ้งความนะฮะไปแจ้งความลงบันทึกรายวันไว้เลยครับ
ไม่เป็นหลักฐานเลย บอกให้ฟังตามเล่าให้ฟังทั้งหมด
ผมก็ยิงปืนไปแต่กี่นัดผมไม่ทราบ นะฮะ ค่ะ

เราไปแจ้งความเองเลยให้เป็นหลักฐานไว้ตามที่ฟังทั้งหมด
ดิฉันถามแบบนี้ได้ไหมคะ ครับ
คุณทวีก็ไม่อยากให้ใครมารับโทษแทนหรอก
ผมเรียนกับคุณจอมขวัญนะครับว่า ลูกผู้ชายอย่างผมนะครับ ถ้าไม่ หมาไม่ได้มารุมกัดผมนะ และ
ผมว่าผมยิงผมยิงและผมถูกรุมกัดมันเรื่องความจริงครับ
ถ้าไม่รุมกัดบอกรุมกัดเนี่ยหน้าตัวเมีย น่าอับอายมาก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีใครรับผิดชอบแทน ไม่ต้องมีใครรับผิดชอบแทน ครับ
คุณทวียอมรับเลย คุณทวีเดี๋ยวเราฟังอีกเสียงหนึ่งนะคะเป็นผู้ที่อยู่ในแน่นอนนะคะ โอ้แน่นอน ของผม
เป็นกลุ่มคนรักสัตว์นะคะคุณผู้ชมคือต่อให้มีข่าวออกมาว่ารายละเอียดของการเกิดเหตุเป็นอย่างไรก็แล้วแต่
แต่เราจะลองฟังเสียงของกลุ่มคนรักสัตว์ซึ่งแน่นอนนะคะเห็นด้วยแล้วก็มีการผลักดันพรบนี่แหละค่ะ
ครองสัตว์ขึ้นมาเพราะไม่อยากให้มีการทารุณกรรมหรือทำเกินกว่าเหตุนะคะ
กลุ่ม A Call for Animal Rights นะคะ คุณปิยะวันตั้งสกุลสถาพรค่ะ
คุณปิยวัลสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณปิยวัลดิฉันก็พยายามถามให้ละเอียดนะคะ สวัสดีค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคุณทวีไกรคุบนะคะคุณปิยวัลน่าจะตามจากข่าวแล้วด้วยนะคะ
คุณปิยวัลฟังแล้วรู้สึกว่า พอเข้าใจได้ไหมคะคือ โดนหมาลุมกัดนะคะ
แล้วไม่รู้จะเอาอะไรเพราะในมือมันไม่มีไม้ไม่มีอะไรเลยนะคะ
คืออย่างนี้นะคะเนื่องจากว่าส่วนตัวเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะติดตามจากข้อมูลข่าวแล้วก็ที่ออกมาตั้งแต่แรก
แล้วก็รวมทั้งที่คุณทวีพูดเองแล้วก็ที่มีโพสต์กันนะคะ
มีพยานเห็นในลักษณะที่ว่า เหมือนพอยิงสุนัขปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนยิงสุนัขนะคะ ก็มีไปถามคนแถวนั้นว่าหมาเนี่ยใครเป็นเจ้าของประมาณ นี้ นะคะ อืม อืม
แล้วพอไม่มีใครรับเป็นเจ้าของก็เลยก็เลยเอ่อไปเอาปืนที่รถนะคะ
แล้วก็ มายิงหมา
ที่ที่ที่เราเราเราทราบมานะคะจากจากที่ กันไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ค่ะ

ถ้าเป็นไปตามที่อ่านเนี่ยค่ะมันก็เราก็มองว่ามันเกินกว่าเหตุ มากๆเลย
เพราะแล้วมันไม่ใช่กันถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ
การป้องกันตัวการป้องกันตัวก็คือว่า
ป้องกันขณะที่เกิดเหตุ เช่น ขณะที่สุนัขกัดเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนรักสัตว์แต่ก็ไม่ใช่คนโลกสวย
คือถ้ามันมีหมาอยู่ดีมากัดมากัดมากัดเราอย่างเงี้ยปุ้ยเจออะไรมันก็ฟาดเหมือนกันอะค่ะ
ว่าต้องต้องเตะต้องเตะให้หนักเลยอะแล้วก็ตวาดหมามันก็กลัวแล้ว นะคะคือในลักษณะนี้
ทีนี้เนี่ยคนเขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่า
ข้อที่หนึ่งคือมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมว่า
คุณเดินไปถามคนอื่นก่อนว่าเนี่ย สุนัขใคร
แล้วพอไม่มีสุนัขใครถึงค่อยไปเอาปืนที่รถแล้วค่อยมายิง
เพราะถ้าเป็นลักษณะนี้อันนี้ไม่ใช่เรียกการป้องกันตัว
แล้วก็การยิงเนี่ยถ้ายิงยิงเพื่อป้องกันตัวหรือยิงเพราะตกใจเนี่ย
นัดเดียวเนี่ยหมาก็กระเจิงแล้วอะ
จริงไม่ต้องยิงโดนหมาหมาก็กระเจิงมาด้วยซ้ำ
ค่ะ แต่นี่แต่นี่คือ ยิงไปถึงห้านัดด้วยกัน นะคะแล้วก็ อันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่ ค่ะ ค่ะ
ด้วยเพราะว่าเราก็อยากเป็นกลางมากที่สุดบอกแล้วว่าเราก็ไม่ใช่คนโลกสัตว์
รักสัตว์โลกสวยอะไร นะคะ ค่ะ
เพราะพรบคุ้มครองสัตว์ที่เราผลักดันนั้นเนี่ยเราไม่ได้แค่คุ้มครองแค่สัตว์
เราคุ้มครองคนที่เดือดร้อนเพราะสัตว์ด้วย
แล้วก็คุ้มครองคนที่เดือดร้อนเพราะ พวกสัตว์ที่น่าสงสารที่มีเจ้าของที่ไร้ความรับผิดชอบด้วย ค่ะ
แล้วก็อันที่สองก็คือเห็นว่าคุณทวีบอกว่าโดนสุนัขลุมกัดถึงสาม
สามถึงสี่ตัวก็ยังแผล นะคะก็ก็ ก็มีหลายกระแสว่าเออถ้าถ้าถูกยุงกัดขนาดนั้น
ถึงขนาดใช้คำว่าลุมกัดสู้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
คนเขาก็อยากเห็นแผลกันว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่ามีพละกำลังมากเนี่ยมันก็อาจจะเข้าใจได้มั่งนะคะ
คือมันต้องไม้แรงหรือกัดไม่ปล่อยหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่มันก็เป็นแค่หมาจรธรรมดาตัวหนึ่ง
อันนี้คือข้อที่สองคือเรื่องของแผล
ข้อที่สามคือสุนัขที่อยู่หน้าเซเว่นเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะสุนัขจรเนี่ย
มันค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะคือชีวิตมันน่าสงสารอยู่แล้วอะวัน
วันขอเศษอาหารคนกินขอแค่ที่ซุกหัวนอนไปวันอย่างนี้ค่ะ

มันต้องคอยหลบเท้าคนนะคะเพราะมันไม่รู้จะโดนคนเตะเมื่อไหร่
ถ้าสมมุติมันเป็นสุนัขที่ดุจริงในบริเวณแถวนั้นเนี่ย
มันต้องมีกรณีเกิดกัดคนมากมายแถวนั้นอีก
ค่ะนะคะแล้วแล้วมันก็คงไม่ได้อยู่แถวนั้นแน่เพราะว่า

จับตัวน้องไปอะไรอย่างนี้ค่ะ ค่ะ คุณปุ้ย

เดี๋ยวแผลนี่ขอด้วยมีหลายคนถาม
ไหนขอดูแผลหน่อยว่าโดนเวอะหวะขนาดไหน

ถ้าเป็นหมาแถวเซเว่นน่าจะเป็นมิตรซะด้วยซ้ำไปเนี่ยนะคะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนัดเดียวก็กระเจิงเรียนถามไปแล้วนะคะ
แต่คุณทวีบอกว่ายิงไปโดยที่ไม่ได้นับซะด้วยซ้ำ

คือเอาจริงแล้วเนี่ยเรารู้ว่าปัญหาสัตว์จรจัดเนี่ย
ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ของสังคม
มันถึงเวลาจริงๆที่ภาครัฐต้องเข้ามาเกี่ยวข้องการ
การลดจำนวนสัตว์จรจัดง่ายที่สุดเลยคือทำหมัน
นะคะซึ่งซึ่งทุกวันนี้แม้กระทั่งในทีมของเราเองมูลนิธิทุกทีมเนี่ย
กับทางภาครัฐในเรื่องของการทำหมันสุนัขเพื่อลดปัญหาสุนัขจรจัด
นะคะแล้วก็ถ้าขนาดที่ยังไม่ยังเรายังลดไม่ได้เนี่ยก็ขอความเมตตาเถอะค่ะ
อย่างที่ปุ้ยบอก คือเรามีชีวิตที่เหนือกว่าเขามากมายเรามีเงินคุณมีอำนาจมากมาย ค่ะ
อะไรที่ดีมากขึ้นกว่านี้เพราะทุกวันนี้สังคมไทยเป็นเมืองพุทธแต่มีการทรมานสัตว์เนี่ย
เลวร้ายเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเลยก็ไม่ เข้าใจ ใจคนคนเราเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมันเป็นอะไรกันมากขนาดนั้นอะไรอย่างนี้นะคะ คุณปียวัน
คุณปิยวัลคะดิฉันถามให้น่าจะครบทุกประเด็นได้นะคะ
ขอบคุณคุณปียวัลเบื้องต้นที่มาช่วยตั้งคำถามข้อสงสัยด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวคุณปียวัลดูต่อด้วยนะค่ะ ค่ะเอาไหม
เรื่องโพสต์อะค่ะ คืออยากให้คุณปิยวันเนี่ย เวลาอ่านเข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กอะค่ะ
อยากให้ใช้วิจารณญาณด้วยค่ะเพราะว่า เจ็ดสิบแปด ปีของชีวิตคุณพ่อ
เนี่ยไม่เคยทำผิดกฎหมายแม้แต่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็ครั้งเนี้ย
บางทีคนโพสต์เนี่ยโพสต์ไปถึงระดับที่ว่า เอ่อ
ชอบไปวนอยู่หน้าเซเว่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เดินกลับมาที่รถมาเอาปืนอะไรต่างๆซึ่งมันไม่เป็นความจริงนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งหมาตัวนี้ไม่ใช่หมาหน้าเซเว่นต้องฟังให้ดีนะคะ
หมาตัวนี้คุณพ่อลงจากรถแค่สองสามเก้ามันนอนอยู่ตรงฟุตบาทมันไม่ได้
ไม่ใช่ผ่านหน้าเซเว่น มันเป็น อ่าแต่ว่าคุณพ่อกำลังจะเข้าเซเว่น
ไม่ใช่ว่า หมาหน้าเซ เว่น่ ค่ะ แต่ทีนี้หมาหน้าเซเว่นอะมันก็จะชอบแอร์ใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่หน้า ประตู ไม่ใช ค่ะ
เดี๋ยวเวลาหมดค่ะต้องดูค่ะเดี๋ยวกล้องถ่ายไม่ทันแผลค่ะ
โดนลุมจริงหรือเปล่าคะ คุณคุณทวี โดนตรงไหนมาเอามือก่อนมือ อ๋อฮะครับ
ตรงมือนี่ครับมือนะฮะ เนี่ยตรงเนี้ยคือก็เห็นว่ามัน มันบวมแล้วมันก็ม่วง มือก่อน
ไม่ได้โดนที่ แรกนะ อ่าอ่า มัน มันห่อ ขึ้น ห่อเลือดขึ้นมา อ่าอันนี้ตอนเอามือออกไปฮะมันก็ งับมือเราฮะ
ก็คือใช้มือห้ามห้ามนะคะ อ่า ครับ
อันนี้ที่มือแต่ว่าที่โดนที่แรกคือที่น่องที่น่องขวา
มือเนี่ยโดนทีหลังมือเนี่ยโดนนิ้วเดียวเหรอคะ
โดนที่ ตอนที่ไปไปไล่ มันนะ นะ ค่ะ ตัวนิ้วเดียวไหมคะ
ตรงนี้ก็ตรงนี้อีกนิดหน่อยอย่างเงี้ยตรงนี้ งับเข้าไป
แต่นี่เราเราเรา คุณทวีให้กล้องดูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอมือนิ่งนิดนึง อ่า อันนี้นะแต่อันนี้คือแผลแห้งแล้ว
ครับ ก็ก็ยัง ไม่แข็งดี ก็เป็นรอยนิดหน่อยรอย ผ้าใบ ค่ะแผลลึกไหมตอนวันแรกค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตรงที่บอกว่ามันรุมกัดเวลาคนเขาฟังคนเขารักษา
เขาบอกว่ารุมกัดนี่มันต้องแบบเวอะหวะนะคะถึงจะทำให้ขนาดว่าไปหยิบปืนมายิงมันได้
ขออนุญาตนะคะขอดูแผลเถอะค่ะ ให้ให้กระจ่างกันไปเลยนะ
เพราะคนก็สงสัยกันว่าคุณทวีโดนลุมขนาดนั้นเลยหรือ
ขออภัยนะคะไม่ค่อยสะดวกสักหน่อย อ่า
ถอดกันสดเลยก็แล้วกันเนาะ ค่ะค่ะ อันนี้ผมผมได้ถอดไปแล้วนะ
คุณทวีโดนกี่ที่ที่ที่ขาทางด้านขวาคะ นี่เลยฮะตรงที่น่องที่น่องนะ
เนี่ยที่เห็นเนี่ย มีข้างบนแล้วก็มีด้าน
เกือบเกือบจะด้านตรงเอ็นร้อยหวายนะคะ อ่า
ตรงไหนที่เป็นแผลใหญ่สุดคะคุณทวีคะ ก็พอๆกันแหละฮะ
ในแต่ละจุด ข้างบน ข้างบนนี่แผลลึกไหมคะ
ข้างข้างบนนี่โดนส่วนด้านไหนคะคุณทวี ตรงที่น่องอะที่น่อง
ที่น่องด้านหลัง คุณทวีคะเรียนถามแบบนี้
เราหันมาคุยกันต่อได้ค่ะ โอเคฮะ คุณปิยวันสงสัยเหมือนดิฉัน
ครับ ยิงนัดเดียวเนี่ย มันแตกกระเจิงแล้วนะคะ
บุญทวีซัดรัวเข้าไปทั้งห้านัดอะ บุญทวี โมโห เอ่ออย่างนี้ครับ
โกรธหรือ ไงคะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ไม่ไม่ไม่มีความโกรธ
ไม่มีความโมโห ไม่มีความอะไรทั้งสิ้นเลย นึกแต่เพียงว่ากลัว
กลัวมากนะฮะนะฮะนึกว่าเราทำให้เราเนี่ย
ไม่ให้มากัดเราให้ได้นั่นเองเรายิงไปนะฮะค่ะ
นัดสองนัดนะครับ มันยังไม่อะไรเลยครับนะฮะ
ถูกหรือผิดผมไม่ทราบเลยแต่มันยังยังยังยังยังไม่ได้หนีไปไหนเลยครับ
มันยังจากเราอยู่ เราก็ยิงไปอีกแค่นั้นเองจังหวะจังหวะที่กลับมาเอารถ
เอาปืนที่รถจังหวะที่กลับมาเอาปืนที่รถเนี่ย
ยัง พลวัน พลเกอยู่ หรือเปล่าคะ มันก็ยังตามยังตามเรามาอยู่
ยังตามเรามาเรื่อยอยู่นะฮะ คุณทวีได้เดินไปถามคนแถวนั้น
ว่านี่หมาใครนี่หมาใครมีเจ้าของไหมได้ไปถามไหมคะ
ไม่ได้ถามแต่หมาจรจัดแน่นอนครับเพราะหมาเจ้าของมันมาอยู่กันไม่ได้หรอก
มันเป็นที่สาธารณะนะฮะ เขาต้อง ไม่แต่คุณทวีได้ถามคนแถวนั้นไหมคะ
ตอนหลังผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เองเลยครับ ผู้สื่อข่าวที่ที่ที่ไปไปที่เหตุการณ์นะฮะ
เข้าไปถามเองเลยครับ ถามเด็กโรงน้ำแข็งฮะ
บอกหมาเนี่ยเขาอยู่ที่นั่นประจำนะเป็นหมามีเจ้าของไหม
เขาบอกเองครับว่าไม่มีเจ้าของแล้วเป็นหมาที่จรจัด นะฮะ
คุณทวีไม่ ได้ถามก่อนนะ เขาพูดเองไอ้นี่ผู้สื่อข่าวไปถามเองเลยครับ
ไปถามเองเลย ผู้สื่อข่าวนั้นยืนยันได้เลยครับ เจ้า
ไอเด็กคนนั้นยังอยู่ที่โรงน้ำแข็งครับเขายืนยันว่าหมาจรจัดร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่คุณทวีไม่ได้ไปถามก่อนหยิบปืนยิงหมานะ
อ๋อไม่ได้อ๋อนี่ผมยิงไปนี่พูดถึงว่าตอนหลังเหตุการณ์แล้ว
ค่ะ ค่ะที่ผู้สื่อข่าวไปหาข้อเท็จจริงกันนะนะฮะ
แต่ทีนี้มันมาถึงจุดที่ มันมีข้อมูลข่าวสารเยอะนะคะคุณปรินา
ใช่ค่ะ มันมีข้อมูลข่าวสารเยอะเพราะว่า
คนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาอาจจะไปโพสต์เขาเห็นอีกแบบนึง
เขาอธิบายต่างจากคุณทวีอีกแบบนึงเนี่ยนะคะ
คุณปารีนาจะอธิบายยังไงคะเพราะเขาก็เชื่ออีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะ
คือโลกโซเชียลเนี่ยมันควบคุมไม่ได้นะคะ เริ่มอาจจะมีแค่นี้ ค่ะ
แต่พอต่อต่อไปเนี่ยมันกลายเป็นหนัง บู๊ที่มีคนซาดิส เนี่ยค่ะ
กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ มันควบคุมไม่ได้แล้วค่ะ
ต่อให้มีพระราชบัญญัติอะไรที่ออกมาเกี่ยวกับ
เรื่องของการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คอะไรต่าง
ก็มีพอบอกมาควบคุมก็ควบคุมไม่ได้หรอกค่ะ

ดิฉันถามแบบนี้ว่าคุณปรินาฟังตอนแรกคือต่อให้คุณพ่ออธิบาย

นัดเนี่ยมันเกินกว่าเข้าใจว่าป้องกันตัวไหมคะ
คือในความรู้สึกที่ที่เป็นคนรักหมาคนหนึ่งที่เลี้ยงหมามาตลอดนะคะ
ก็รู้สึก รู้สึกว่าเป็นการกระทำผิดที่ร้ายแรง
การยิงหมามันเป็นการกระทำผิดที่ร้ายแรงแล้วก็
ก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่คนที่ทำเนี่ยก็คือคุณพ่อเรา
แต่พอเรามาดูแผลคุณพ่อเนี่ย
เรารู้สึกรู้สึกแย่มากค่ะ

คุณพ่อมีแผลม่วงแล้วก็มีรอยถลอกแล้วก็มีรอยเขี้ยวหมาอย่างนี้

ก็รู้สึกสงสารคุณพ่อด้วยแต่ว่าหมาก็รู้สึกสงสารด้วย
แต่ในประเด็นที่ว่านัดเดียวทำไมไม่หนีนะฮะ
มันอยู่ที่ลักษณะของหมาด้วยครับนะฮะ
ไอ้หมาบางตัวพอไปไปมันก็หนีแล้วครับ

นัดเดียวเนี่ยมันไม่หนีเลยครับสองนัดไม่หนี

ดิฉันต้องปิดท้ายที่คุณทวีแบบนี้นะคะ
คืออันนี้คือชุดหนึ่งที่คุณทวีอธิบายมา
เมื่อสักครู่นี้ฉันพยายามเอาคำถามที่คุณปิยวัลตั้งคำถามมานะคะ
แต่ตอนนี้ คุณทวีโดนวิจารณ์หนักมาก
หรือขออนุญาตนะคะบางครั้งอาจจะใช้ได้ว่าเป็นคำด่าซะด้วยซ้ำไปนะคะ
คุณทวีต้องการพูดอะไรกับกลุ่มคนรักสัตว์
ซึ่งเขาก็ยืนยันตามพรบแล้วเขาก็รักสัตว์ด้วยใจบริสุทธิ์บ้างคะ

ได้ดีครับสักสักหนึ่งนาทีกว่านะก็ได้ครับค่ะ
คือ ผมต้องขออภัยขอโทษคนที่รักสัตว์ด้วยครับ
ผมเห็นใจในความรักสัตว์นะครับ
ผมขออภัยด้วยนะฮะที่เห็นหมาตายแล้วก็จากการยิงของผมนะฮะ
แต่ก็ขอความเป็นธรรม ในข้อมูลที่ผมได้เรียนคุณจอมขวัญมานะฮะ ค่ะ
แต่ตอนต้นสาเหตุจากอะไรนะครับ

เรื่องนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณ
คุณเก๋นะฮะชลดานะครับ ที่ผมทราบว่าเป็นแกนนำสำคัญคนหนึ่ง ค่ะ
รวมถึงทุกท่านเลยครับนะที่กลุ่มรักสัตว์เนี่ย ค่ะ
ที่ร่วมกันผลักดันพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณสัตว์และจัดสวัสดิภาพของสัตว์ ค่ะ
ผมต้องภูมิอย่างสูง แต่ขอให้ทางราชการเนี่ย
ทำให้ครบสมบูรณ์ในพระบัญญัติอันนี้ครับ ค่ะ

แต่ตอนนี้กฎหมายใช้บังคับในทางปฏิบัตินะ
ใช้บังคับป้องกันการทารุณสัตว์อย่างเดียวครับ
แต่กฎหมายเนี่ยในพระบัญญัตินี้มีเสร็จครับ ค่ะ
ต้องให้สัตว์ที่เล่ร่อนสัตว์ไม่มีเจ้าของนะฮะ
จัดสวัสดิการมันด้วยให้อาหารมันกิน ให้จัดที่ อยู่นะฮะ ตรงกับคุณปิยวันค่
ตรงนี้ไม่ทางปฏิบัติราชการไม่ทำเลย
มันถ้าเป็นปัญหาของสังคมอย่างที่ผมโดนมานะฮะ
แต่ถ้าพระบัญญัตินี่ต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับ ค่ะ

ผมก็โดนหมากัดแต่ ผมก็ต้องไปยิงหมาเข้าใจค่ะ
ถ้าจัดการตามประหยัดมีประโยชน์มากครับ
แต่ขอให้ทำให้ครบสมบูรณ์ทั้งสองขั้นตอนค่ะ
ได้รับประเด็นนี้ไปคุณทวี ขออภัย เวลาหมดค่ะ จะมีประโยชน์ต่อสังคมมาก
แต่ว่ายังไงซะคิดตรงกันกับคุณปิยวัลนะคะ
ต้องทำด้านอื่นด้วย วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ น่าเสียดาย
คุณจอมขวัญให้ให้คนข้างนอกพูดมากกว่าผมอีกนะ